ตรวจสอบดวงชะตาพบกับหมอไก่พ่อพาที่นี่
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในเรื่องของการเสริมดวงชะตาในด้านการเงินค่ะ

เช่นในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะ
ในเรื่องของการจัดห่วงจุ้ยบ้านนะคะ

ก็คือในเรื่องของการบูชาพระอรหันต์นะคะ
ซึ่งเป็นเลิศในด้านของโชคลาภนะคะ
ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาแนะนำนะคะ
สาพระอรหันต์นะคะที่บูชาแล้วการเงินรุ่งพุ่งสุดใจแน่นอนค่ะ

พระอรหันต์องค์แรกนะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้บูชานั่นก็คือ

เพราะว่าพระศรีวลีท่านถือว่าเป็นพระอรหันต์ผู้มีลาภมากนะคะ
ถ้าสมมติว่าผู้ที่สักการะบูชาเป็นผู้ที่มีฐานะดีอยู่แล้ว
ก็จะทำให้ฐานะดีหรือพูดง่ายก็คือรวยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน
การเงินติดขัดถ้าบูชาพระศรีวลีก็จะกลับพลิกฟื้นนะคะ
จากร้ายกลายเป็นดีการเงินก็จะมีความราบรื่นมากขึ้น

สำหรับเคล็ดลับการบูชาพระศรีวลีให้ได้ผลนะคะ
อย่างแรกเลยก็คือถ้าสมมติว่าใครมีองค์พระศิวลีบูชาอยู่ที่บ้านค่ะ

ถวายอย่างแรกเลยค่ะสำคัญมากก็คือน้ำผึ้งนะคะ
น้ำผึ้งแล้วก็จะเป็นผลไม้นะคะสามอย่างหรือห้าอย่างก็ได้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือดอกไม้ค่ะ
ควรจะถวายดอกไม้เป็นดอกไม้สีขาวนะคะ
เช่นเป็นดอกบัวสีขาวก็ได้นะคะเป็นดอกมะลิก็ได้เช่นกันค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่มีองค์พระศิวรีบูชานะคะ
ก็ขอแนะนำว่าให้ท่องคาถาบูชาพระศรีวลีค่ะ
โดยเฉพาะเวลาที่คุณเนี่ยจะไปทำงานไปทำเรื่องสำคัญไปเสนองานหรือว่าไปลงทุนนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ท่องกระถาหัวใจพระศิวลีก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
เพราะว่าจะทำให้การงานนะคะการติดต่อค้าขายหรือว่าในเรื่องของการลงทุนได้ผลเป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับพระอรหันต์อีกองค์นะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้บูชานั่นก็คือพระอุปคุตค่ะ
สำหรับพระอุปคุตนะคะถ้าใครบูชาเนี่ยจะถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินแบบโดยตรงเลยนะคะ
เพราะว่าจะมีความเชื่อกันค่ะว่าถ้าสมมติว่าใครที่บูชาพระอุปคุตแล้ว
ก็จะทำให้คนคนนั้นค่ะมีเงินเหลือกินเหลือใช้มีเงินทองไม่ขาดมือมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตค่ะ
สำหรับวิธีการบูชาพระอุปคุตให้ได้ผลนะคะจริงๆไม่ยากนะคะแล้วก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะนะคะ
แต่ว่าต้องอาศัยในเรื่องของความขยันค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณนะคะหมั่นถวายน้ำสะอาดนะคะ
แด่องค์พระอุปคุตทุกวันค่ะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ไหวจริงจริงนะคะ
ก็ขอให้คุณถวายทุกวันพระก็ได้นะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยหมายถึงโชคลาภในทางโหราศาสตร์นะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณควรจะถวายบ่อยนะคะนั่นก็คือดอกไม้นะคะ
แนะนำว่าให้เป็นดอกไม้สีขาวนะคะถวายบ่อยๆค่ะทุกวันพระก็ได้นะคะ
รับรองว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำตามเคล็ดลับนี้เฮงแน่นอนค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าที่บ้านของคุณนะคะไม่มีองค์พระอุปคุตไม่เป็นไรค่ะ
ขอแนะนำว่าให้คุณท่องคาถาบูชาพระอุปคุตก็ได้นะคะ
ถ้าสมมติว่าจะให้ดีก็ขอให้คุณท่องทุกวันนะคะท่องตอนเช้าก่อนที่คุณจะทำงาน
หรือว่าก่อนที่จะค้าขายก่อนที่จะติดต่องานสำคัญรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ
สำหรับพระอรหันต์องค์ที่สามนะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้คุณบูชานั่นก็คือองค์พระสังกัจจายค่ะ
เพราะว่าองค์พระสังกระจายนะคะคนจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าปูกุ้ยฮุกนะคะหรือว่าพระรวยค่ะ
หมายถึงว่าพระที่บรรดาในเรื่องของความร่ำรวยไหว้แล้วรวยนะคะ
สำหรับเคล็ดลับการบูชาพระสังกระจายให้ได้ผลนะคะเวลาที่คุณค่ะไหว้นะคะขอแนะนำว่าให้คุณขยันไหว้นะคะ
ไหว้บ่อยถ้าไหว้ทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะคะถ้าสมมติว่าใครที่กลัวในเรื่องของฟืนไฟนะคะ
ก็ขอแนะนำว่าอย่างน้อยให้ยกมือไหว้ท่านก็ยังดีค่ะแล้วตอนที่คุณนะคะไหว้เสร็จปุ๊บ
ให้คุณอธิษฐานตอนที่คุณอธิษฐานให้คุณเอามือลูบท้องนะคะแต่ว่าไม่ใช่ให้คุณเอามือลูบท้องตัวเองนะคะ
หมายถึงว่าให้คุณเอามือลูบท้องพระสังกระจายนะคะเวียนไปทางขวาเขาจะเรียกว่าเวียนทักษิณาวัตรนะคะ
เวียนทั้งหมดสามรอบและตอนที่เวียนเนี่ยให้คุณอธิษฐานไปด้วยนะคะถ้าทำแบบนี้รับรองว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานจะสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่ไม่มีองค์พระสังกระจายบูชาที่บ้านก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ
ขอแนะนำว่าให้คุณท่องคาถาบูชาพระสังกระจายค่ะเวลาที่จะท่องนะคะให้คุณเนี่ยท่องนะโมสามจบก่อนนะคะ
แล้วก็ท่องคาถาบูชาพระสังกระจายค่ะจากนั้นบอกชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็อธิษฐานเลยค่ะ
ขอแนะนำว่าให้อธิษฐานแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณทำตามนี้รับรองว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลนะคะจริงๆไม่มีอะไรยากเลยค่ะ
แค่อาศัยความตั้งใจและความศรัทธาจากใจของคุณนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เย้ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะ คะเป็นเคล็ดลับในการทำบุญเนาะช่วงเข้าพรรษานี้หลายๆคนก็ ง่ายๆเลยค่ะถ้าเกิดเราไม่ได้ออกไปไหนก็คิดดีพูดดีทำ ดีแค่นี้แหละนะคะ ขอบคุณหมอไก่ครับ อืม